ไปเริ่มที่ชนะทิพย์สงกระสินนะครับ
ล่าสุดส่งต่อมาถึงรุ่นน้อง
อย่างเจริญศักดิ์วงกรปีกตัวจี๊ด

แต่ว่าดาวเตะชุดยูยี่สิบสามคนนี้ครับ
เริ่มด้วยการเช็ดโต๊ะกวาดบ้านทำความสะอาด
แล้วถึงมานั่งเล่นเกม

เท่ก็ถือโอกาสกลับบ้านเกิดที่กาญจนบุรี

เจ้าตัวก็เคยเลี้ยงวัวมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับ
อีกหนึ่งคนพีรดลฉ่ำรัศมี

ก็หาวิธีรับมือนะครับ

จากนั้นเจ้านิวก็เพิ่มความยากครับนี่ครับ

มงไปมงมาสุดท้ายครับเดี๋ยวดูนะครับช็อตเด็ดเลยครับ
มงเท่าไหร่มันก็ไม่ลงสักทีลงบ้างไม่ลงบ้างครับ
ควบคุมทิศทางยากนี่ครับโดนไข่ครับ เจอไข่ครับแบบนี้
ไข่สดครับเรียบร้อยเลยครับเจ้านิวเจอแกล้งไปครับ
ขณะที่หนึ่งคนสุพรรณทองสงฆ์นะครับเกาหลังจากสุพรรณบุรี
โดยสุพรรณก็พยายามประคองนะครับแล้วก็เดาะบอลวนไป
ซึ่งเป็นการประยุกต์วิธีการซ้อมด้วยตัวเองอยู่ที่บ้านในช่วงนี้ครับ